ตลอดตลาดมาแล้วจ้า เย้
เข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้ากันเลยดีกว่าค่ะ

เผื่อใครสนใจอยากจะซื้อไข่เอาไปทำไข่ปิ้งเราก็มี

หมูเนื้อแดง หนึ่งร้อยสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะคะห้าบาทต่อฟอง

ส่วนราคาอาหารทะเลเป็นยังไงบ้างมาดูจ้า
นี่เลยปลากระพงขาว หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ปูม้า สามร้อย บาทต่อกิโลกรัม
หมึกกล้วยแห้งเจ็ดร้อยบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงนะคะสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม